กระแสเพราะว่ามันเป็นคดีสะเทือนขวัญซะละเกิน
ใช่ฮะนะครับคดีของการฆ่าน้องเต็นยัดกล่องนะฮะ
เธออายุแค่สิบแปดปีเท่านั้นคือตอนนี้เนี่ย
คนร้ายถูกจับแล้วสารภาพแล้วเค้นแล้ว
เขาเสพยาเสพติดไปก่อนที่จะลงมือครับครับ
คุณผู้ชมครับพลตำรวจโทษธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์นะฮะ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
แถลงการจับกลุ่มนายธนากรอรันทองหรือว่าแป๊บอายุสิบเก้าปี
เขาเป็นผู้ต้องหาที่ฆ่านางสาวเต็นอายุสิบแปดปีครับ

กบดานอยู่ที่บ้านเมียเขาที่กาลสิน
ซึ่งผู้ต้องหาสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริง
ส่วนมูลเหตุเดี๋ยวต้องสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
และจะมีการล่วงละเมิดทางเพศด้วยหรือไม่
ด้วยหรือไม่อันนี้สำคัญนะครับต้องรอผลชนสูตร
แต่ผู้ต้องหายอมรับว่าเขาเนี่ยเสพสารเสพติด
เสพยาเสพติดก่อนจะลงมือก่อเหตุครับ
หลังสอบปากคำนะครับก็นำตัวผู้ต้องหาเข้าห้องควบคุมตัวทันที
โดยชุดพิสูจน์หลักฐานจะเข้าเก็บวัตถุพยานเพิ่ม

และต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อนจะสรุปสำนวน
โดยผู้ต้องหามีอาการเครียดฮะแล้วก็ ไม่มียังไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะ อืม
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาฝังซ่อนเร้นย้าย
หรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย
และจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้ครับ
นายประสานหมทองพ่อของน้องเต็นนะฮะมาดูการแถลงข่าว คุณพ่อ
พ่อไม่เชื่อพ่อไม่เชื่อว่าลูกสาวจะคบกับผู้ต้องหา
เพราะเชื่อว่าผู้ต้องหาเนี่ยข่มขืนลูกพ่อหรือเปล่า
หรือว่าพยายามจะข่มขืนลูกพ่อแต่ลูกพ่อไม่ยอมหรือเปล่า

เนื่องจากที่ผ่านมาแฟนของลูกก็มีตัวมีตน
เป็นชาวลาวเขาคบหาคุยกันอันนี้พ่อรู้
เขามีแฟนเขาผมรู้เลยครับเขาจะโทรเนี่ย
เห็นเลยครับแฟนเขานะครับประเทศลาว

ไม่มีหรอกครับกับผมเขายังไม่คุยเลยเคยคุยไหม
ไม่หรอกครับถ้าชอบลูกสาวจริงเขา
พ่ออยู่ทั้งคนเขาก็ต้องคุยกับพ่อแล้ว
ไม่ใช่เขาคุยแบบเขาต้องสนิทกับพ่อเห็นไหมครับ
มันต้องสนิทกับพ่อก่อนน่าจะข่มขืนลูกสาวผมเลยครับ
เพราะว่าถ้าเกิดชอบแฟนชอบลูกสาวผมจริงนะเขาจะไม่ทำอย่างนี้
เอาจากนั้นนายประสานหรือคุณพ่อท่านนี้นะ
ก็มอบแหวนทองคำน้ำหนักครึ่งสลึง
ให้กับนางสาพรอายุสามสิบห้าปี
คนที่ไปพบศพน้องเต็นเป็นคนแรกเพื่อเป็นการขอบคุณ

ตอนที่ไม่รู้น้องเต้นไปไหนบอกใครก็ได้นะ
ช่วยหาน้องเต็นเจอนะพ่อจะให้แหวนนี้
ซึ่งนางสาวพรก็ยินดีนะฮะที่ตำรวจจับตัวคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว
แต่รับมาแล้วเธอก็มอบแหวนคืนให้กับครอบครัวน้องเต็น

ใช่เอาไปทำบุญเถอะพ่อเอาไปเก็บไว้เป็นที่ระลึก

แล้วก็เขายังบอกว่าขอให้น้องเต็นไปสู่พบภูมิที่ดีครับ
ค่ะทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ในทางคดีเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดเมื่อวานนี้
ท่านแถลงชัดเจนแล้วนะคะแล้วก็ยืนยันกับคุณพ่อบอกว่า
คุณพ่อจะช่วยเหลือเต็มที่จะให้ความเป็นธรรมเต็มที่นะคะ
แต่ในเรื่องของความเชื่อเรื่องของสิ่งลีลับมันก็เกิดขึ้น
เพราะคุณผู้ชมญาติของน้องเต็นเนี่ยเชื่อว่า
น้องเต็นเนี่ยมาแฝงร่างญาติในงานศพ
แล้วก็บอกรายละเอียดหมดเลยนะคะว่าคนร้ายมันทำอะไรกับน้องบ้าง

หนูรู้สึกว่าหนูเจ็บคอมากเลย
อ๋อเออ

ก่อน มันบีบหัวหนูตอนนั้นหนูยังไม่ตาย

มันบอกว่าถ้าอย่างนั้นมันจะยิงหนูทีนี้ โอ้โห ทำไมพ่อไม่มาเปิดห้องดูหนูเลยอะ มันก็

มันมันถอดกางเกงหนู แต่มันได้ข่มขืนไหม ข่มขืนหรือเปล่า?
มันก็ไม่ได้

ตอนนั้นหนูสลบไปหมดแล้วอะ
หนูตายแล้ว ตายแล้ว
คอมา เออ คอหนู เออเออเออเออโอเคโอเค

แต่ว่าหนูไม่เคยคบกับมันเลยอะ

คุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่เชื่อ

เนี่ยน้องเต็นเนี่ยมาแฝงร่างญาติคนนี้แหละค่ะ

ที่น้องเต็นมาแฝงร่างของญาติเนี่ย

นายแป๊บคนก่อเหตุได้

นี่แหละค่ะน้องเต็นมาแฝงย่าง

ตอนที่ญาติญาติเนี่ยนำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศล
จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องเต็น
ใจความในคลิปช้าชัดอีกรอบหนึ่ง
น้องเต็นบอกว่าน้องถูกนายแป๊บกระทืบ
แล้วก็บีบคอจนกระทั่งน้องเสียชีวิต
ยืนยันว่าไม่เคยมีอะไรกันไม่เคยคบกัน
เพราะน้องเต็นเองก็มีแฟนอยู่แล้ว
ส่วนในแป๊บก็มีเมียอยู่แล้วอยู่ที่จังหวัดกาลสิน
แล้วเมียของนายแป๊บก็กำลังตั้งท้องอยู่ด้วย อ่า ใช่ครับ

อีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมเช้าเมื่อวานนี้
น้องเต็นกลับมาอีกครั้งญาติเชื่อแบบนี้
สิ่งร่างญาติอีกรอบหนึ่งคราวนี้กลับมาในอาการที่หนาวสั่น
ญาติเนี่ยถึงขั้นว่าต้องเอาผ้าห่มมาห่มให้นะคะน้องเต็นพูดด้วยความความแค้น ครับ
ผูกใจเจ็บบอกว่าจะมาเข้าฝันมันทุกคืน
เอาให้มันตายในคุกเลย นี่ค่ะคุณผู้ชมอยากให้ดูภาพบรรยากาศ โอ้ยขนลุก

ครับ ป้าคอยดูนะ มันต้องตายในคุก

เขาฝันเหมือนทุกคนเลย

อืม เออเออเออเออ

เออ

ประโยคที่ออกมาจาก

คอยดูนะพวกมันจะต้องตายในคุก

เพราะว่าการลงมือฆ่า
เนี่ยค่อนข้างโหดเยี่ยมมากเลยนะคะ

นายแป๊บเสพยาบ้ามาด้วย
เสพยาบ้ามาด้วยซึ่งก็ตรงกับที่นายแป๊บเนี่ย
ยอมรับสารภาพกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด

อยากให้ผู้ต้องหามาขอขมาศพลูกสาว
เพื่อให้วิญญาณของลูกสาวไปสู่สุขติ
ส่วนตัวพ่อเองพ่อคะจะอโหสิกรรมให้นายแป๊บไหม
พ่อบอกว่าไม่ยอมอโหสิกรรมให้นายแป๊บเด็ดขาด

คือประหารชีวิตสถานเดียวนะคะ
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคดีโหดจริงกันนะฮะ